ส่วนผลงานของนักกีฬาไทยนะครับนอกจากฟุตบอลที่มีให้เชียร์กัน
ก็อยากให้ดูสนุกเกอร์ด้วยเพราะมีรายการหกแดงชิงแชมป์โลกที่จัดในบ้านเรานะครับ
นี่เป็นกีฬาต้นตำรับของเรานะหกแดงเนี่ย ถือว่าบ้านเราค่อนข้างเก่ง ครับ
แล้วก็ทำได้ตามเป้าหมายนะเพราะว่านักกีฬาไทยผ่านเข้าชิง
ตอนนี้รอบชิงกำลังแข่งขันถูกไหมแต่ว่าเราอยากให้ดูฟอร์มนะครับ
แชมเป็นชิป สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ให้ดู
เพราะว่ารอบรองชนะเลิศหนึ่งเดียวจากไทย
เทพชายาอุ่นหนูมือสี่สิบห้าของโลกนะครับ
แล้วก็เป็นอดีตแชมป์หกแดงโลกปีสองพันสิบห้านะครับ
เจอกับทางฮอเซนวาฟาอี้นะครับมือยี่สิบสองของโลก
จากอิหร่านวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับแข่งขัน เจ็ดในสิบสามเฟรมนะครับ
เร้าใจอย่างไรครับเกมนี้เพราะว่าวาฟาอี้เนี่ยออกสตาร์ทยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็ขึ้นแท่นมาที่หกต่อสี่เฟรม
ตีเสมอเป็นหกต่อหกเฟรมโอ้โหต้องเล่นในเฟรมชี้ชะตา
โอ้ถือว่าใจนิ่งมากนะครับดวนตามหลังถึงขนาดนี้
นะครับก็สุดท้ายเล่นเฟรมชี้ชะตานะครับพลิกนรก
กลับมาชนะไปสุดระทึกเลยนะครับ เจ็ดต่อหก เฟรม
เข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่สองนะครับแล้วก็การันตีเงินรางวัลไปแล้วตอนนี้

จอมสอยคิวเบอร์หนึ่งของเอเชียมือสามสิบสองของโลกจากจีนนะครับ
รอบ สิบหก คนมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแข่งขันอยู่นะครับ เดี๋ยวเทียบสถิติให้ดูแล้วกันนะคร
เทพชายาหนูเนี่ยสามสิบเจ็ดปีนะครับอันดับสี่สิบห้าของโลกแชมป์ปีสองพันสิบ
ส่วนดิงจุนฮุยอายุ สามสิบห้า ปีครับแล้วก็อันดับ สามสิบเจ็ด ของโลก
เป็นแชมป์เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ พบกันมา สี่ ครั้ง
เอฟชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางดึงจุนฮุยชนะสามครั้ง
นะครับหากเอฟได้แชมป์สมัยที่สองนะครับโอ้โหก็จะรับเงินรางวัลสูงถึง สี่ล้านสองแสนบาทเลยทีเดียว
เกือบครึ่งนะเพราะว่าเงินรางวัลทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยประมาณสิบล้านได้นะครับ
ส่วนทีชุนฮุยเนี่ยอดีตเนี่ยก็เคยอยู่ในมืออันดับสามของโลกมาแล้ว
ตอนนี้ก็ฟอร์มตกลงมาของเรานี่อยู่ประมาณนี้นะครับ
ก็เคยขึ้นไปถึงอันดับสามสิบกว่าก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับ ครับ
สนุกนะครับเดี๋ยวคงได้ดูไฮไลท์กันเดี๋ยวคงมีในในข่าวกีฬาวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ